มาดูความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
มีรถยนต์คันหนึ่งเขานั่งกันมาห้าคนเป็นคนในครอบครัวนี่แหละ
มาถึงทางข้ามทางรถไฟที่บ้านโป่งราชบุรี
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นความผิดของใคร

แต่ทางครอบครัวของคนที่อยู่ในรถยนต์คันนี้เขาบอกว่า

ข้ามไปรางรถไฟแล้วเหมือนไปอยู่ตรงกลางเลยอะ
กลางรางแล้วรถไฟก็พุ่งมาชนเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตสองศพนะ

ภาพนี้ก็คือเป็นภาพนาทีที่กู้ภัยนำเด็กชายวัยสามขวบ

เป็นรถนิสสันนะคะเพราะว่ามีรถไฟมาชนแล้วก็ลากไปยี่สิบเมตร
นำตัวน้องส่งโรงพยาบาลรถยนต์คันนี้เป็นนิสสันทีด้าสีขาว
เลขทะเบียน หกกไก่มมเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปด กรุงเทพ
ถูกรถไฟขบวนที่เจ็ดสองหกท่าม่วงบางซื่อ
บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เปล่าจากจังหวัดกาญจนบุรีไปบางซื่อชนนะคะ
ทำให้นางสาวมนฤดีอินจ่างอายุ ยี่สิบสี่ ปี นางวรางคณาเสลคูณอายุ สี่สิบ ปีเสียชีวิต
นายนพัฒน์ชนินรณรงค์อายุยี่สิบสี่ปีคนขับ
และเด็กชายนารินหรือน้องแซคสามขวบบาดเจ็บสาหัสนะคะ
นายธนากรแซ่อึ้งอายุยี่สิบห้าปีคนนี้บาดเจ็บเล็กน้อย
นี่เป็นจุดตัดทางข้ามทางรถไฟค่ะ
หน้าโรงเรียนเทศบาลสามหมู่สองตำบลปากแร็ดอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ตรงนี้ไม่มีเครื่องกั้นนะคะ
เราก็เลยทำเป็นภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์นะคะว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไง
นายนพัฒน์ค่ะ ขับรถพาครอบครัวกับญาติญาติ
ซึ่งก็มีนางสาวมนฤดีซึ่งเป็นแฟนนะคะ
นั่งด้านหน้าซ้ายกับน้องแซคลูกชาย
นางวรังคณาเป็นคุณป้านะคะ
นั่งด้านขวาหลังคนขับอะค่ะ
นายธนากรน้องชายนายนพัฒน์นั่งด้านหลังฝั่งซ้าย

นายนพัฒน์คนขับเขาบอกว่าเขาพาครอบครัวไปกินข้าวที่ห้างสรรพสินค้า
แล้วก็กำลังจะกลับบ้านที่ชุมชนบ้านไร่ผัก
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นจุดตัดทางข้ามทางรถไฟ
หน้าโรงเรียนเทศบาลสามประชายินดี
มีป้ายสัญลักษณ์ให้หยุดรถมีแค่ป้ายนะคะ
ไม่มีเครื่องกั้นไม่มีไม้กระดก
พนักงานสอบสวนสพบ้านโป่งยืนยันว่า
จากข้อมูลของนายนพัฒน์คนขับรถนะคะ
ให้การกับตำรวจว่าจังหวะที่ข้ามทางรถไฟเนี่ย
เขายืนยันว่าเขาหยุดรถ ดูรถไฟตามป้ายเตือนแล้วนะ
แล้วยืนยันว่าตอนนั้นเขาไม่เห็นเลยจริง
ไม่เห็นรถไฟมาเลยนะคะ
ระหว่างที่ขับรถข้ามทางรถไฟช่วงที่ข้ามไปได้ครึ่งคันคุณผู้ชม
นายนพัฒน์คนขับมองเห็นว่าอ้าวรถไฟมาแล้วมันจวนตัวแล้วจะถึงอยู่แล้วอะค่ะไม่ทันได้ขยับรถหนี
ก็ถูกชนที่ฝั่งซ้ายรถหมุนไปรอบครึ่งรถกระเด็นถลาย
ไปไกลยี่สิบเมตร แรงกระแทกเนี่ยทำให้นางสาวมรดีภรรยาเสียชีวิตคาที่นะคะ
นางสาววรางคณาผู้เป็นป้าร่างกระเด็นออกมานอนหายใจรวยรินอยู่ข้างรถ

แสดงว่าข่าวตอนแรกที่บอกว่า

ป้าของนายนพัฒน์คนขับรถคันนี้นะคะ

นายนพัฒน์กับภรรยาทำงาน

ที่ฝากให้นางสาววรังคณา

พอมาถึงนายนพัฒน์ก็ชวนแฟนสาวชวนป้าพาลูกพาน้องชาย

นางสมานบอกว่าผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้
บอกว่าจังหวะก่อนข้ามทางรถไฟ
ยืนยันว่านายนพัฒน์หยุดดูรถไฟแล้วนะ
ยืนยันว่าไม่มีใครมองเห็นรถไฟ
ไม่มีใครได้ยินเสียงเตือนอะไรเลย

นายนพัฒน์ก็เลยตัดสินใจขับรถข้ามไป

เรื่องออกเลย เอ่อรถรถถูกรถไฟชนย่า
บอกมีใครเป็นอะไรบ้างไหม

แม่หนูเหมือนจะแย่แล้ว

เขาไม่เห็นไม่เห็นเลย

ถ้ามันเปิดบูดก็จะได้ยิน
ก็เพื่อให้เห็นพื้นที่เกิดเหตุแล้วครับว่า
มันเป็นพื้นที่ที่จะเห็นได้โดยชัด

คุณนัทธพงศ์ก็เลยเดินทางไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งก็ยังพบเศษกระจกร่องรอยการชน
ชิ้นส่วนรถยนต์ก็ยังกระจัดกระจายอยู่นะครับ
ส่วนบริเวณทางข้ามทางรถไฟ

ที่บอกให้คนข้ามระมัดระวัง

ก็เลยไปสอบถามชาวบ้านในที่เกิดเหตุว่าเออ
ปกติแล้วพื้นที่นี้เป็นยังไง

จุดนี้ชาวบ้านใช้เป็นจุด
ข้ามทางรถไฟกันมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว
เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านทำข้ามกันเอง

เขาเรียกว่าทางลักผ่านค่ะนะ

รถยนต์ถูกรถไฟชนมาสองสามครั้งแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีรถบรรทุกน้ำของอำเภอบ้านโป่ง
ถูกชนจนคนขับเสียชีวิต

มันผ่านมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว

ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่ามาจากความบกพร่อง

แต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า
เขาก็ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำยืนยันว่า
หากหยุดรถแล้วมองรถไฟทั้งซ้ายและขวา

ทัศนวิสัยจุดนี้สามารถมองเห็นรถไฟได้อย่างชัดเจน
เพราะว่าจุดนี้เป็นรางรถไฟรางเดี่ยว
ไม่มีการก่อสร้างบทบังทัศนวิสัยการมองเห็น
ที่คนขับรถยนต์บอกว่ามองไม่เห็นรถไฟ
เพราะว่าถูกรั้วเหล็กกั้นริมถนนเฉลิมพระเกียรติบดบังนั้น

เพราะระยะทางจากรั้วเหล็กริมถนนกับทางข้ามทางรถไฟห่างกันหลายเมตร
ไม่น่าเป็นไปได้ที่จะมองไม่เห็นรถไฟ
ขณะเดียวกันขบวนรถไฟที่จะผ่านเส้นทางนี้
รถไฟผ่านเพียงสี่เที่ยวต่อวันนะครับ
ก็คือรถไฟบรรทุกสินค้าแล้วก็รถไฟสายท่องเที่ยวธนบุรีน้ำตกไซโยก
แล้วเวลาผ่านรถไฟเนี่ย
ชาวบ้านเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นเวลาเช้ามืดสายบ่ายแล้วก็ค่ำ
ที่ผ่านมาเคยมีข้อถกเถียงระหว่างชาวบ้านกับการรถไฟ
เรื่องการสร้างไม้กั้นกับสัญญาณเตือน
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าได้ข้อสรุปว่าการรถไฟ จะยกเลิกการใช้ทางข้ามจุดนี้
คือไม่ทำไม้กั้นไม่ทำสัญญาณเตือน
แต่จะยกเลิกการใช้ทางข้ามจุดนี้
ชาวบ้านจะต้องอ้อมไปข้ามอีกจุดหนึ่ง
ซึ่งห่างจากจุดนี้ประมาณห้าร้อยเมตร
คือตรงจุดนั้นจะมีเครื่องกั้นกับสัญญาณเตือนนะ
รถไฟบอกว่าตรงนั้นคือจุดข้ามอย่างเป็นทางการ
แต่ตรงนี้ชาวบ้านมาทำเป็นจุดข้ามกันเอง
ก็เลยไม่มีอะไรกั้นไงไม่มีอะไรเตือน
ชาวบ้านบอกว่าชาวบ้านก็ไม่ยอม
เพราะว่าข้ามตรงนี้จนชินแล้วสะดวกแล้วไง

ก็เลยยังข้ามกันอยู่แล้วอาศัยก็คือระวังรถไฟมา
ส่วนใหญ่ผมมาผมขับผมจะชะลอแล้วก็มองซ้ายฝาก่อน

เพราะไปถึงทางข้าพานุพงศ์ก็ยังเห็น
เพราะว่าทางนี้มันสามารถเลี่ยงไปได้หลายทาง
มันก็ขึ้นคลองก็ออกไปบ้านใหม่
ออกมาทางเส้นแสงชูโตทางนู้นได้แล้ว
คุณผู้ชมคะซึ่งทางด้านของคดีนะคะ
วันนี้พนักงานสอบสวนสพบ้านโป่ง
ให้ข้อมูลว่ายังคงต้องรอสอบปากคำคนขับรถยนต์คันนี้
อย่างละเอียดอีกครั้ง ตอนนี้ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ยังให้การอะไรไม่ได้มากนะคะ ส่วนความเสียหายการดำเนินคดีทั้งหมดยังไม่ได้แจ้งข้อหาไหนกับฝ่ายไหน ต้องรอการรถไฟในฐานะผู้ร่วมประสบเหตุเดินทางมาชี้แจงอีกครั้ง การแก้ปัญหาทางข้ามทางรถไฟเนี่ยค่ะตำรวจสภ.บ้านโป่งบอกว่าก็ส่งหนังสือไปที่การรถไฟ